น้องชาวไทยเชื้อสายจีนครับมีการออกไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษกัน
ตั้งแต่เช้าแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับนะอย่างที่นครสวรรค์ครับ
นะตามภาพที่เห็นเลยครับชาวไทยเชื้อสายจีนก็ออกมานะครับ
พากันตั้งโต๊ะแล้วก็เอาเครื่องเส้นไหว้
ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นผลไม้เป็นสุรามาตั้งอยู่หน้าบ้าน
หน้าร้านค้าต่างตั้งแต่เช้าตรู่แล้วครับตั้งแต่พระอาทิตย์ก่อนจะขึ้นด้วยซ้ำไป
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยนะจะทำการไหว้เจ้าแล้วก็ไหว้บรรพบรุษก่อน
พอเชื่อกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีเทพเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ครับ
เพื่อเป็นการโดนบันดาลให้ผู้ที่กราบไหว้มีความสุข
เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่ครอบครัวตลอดทั้งปีนะครับ
ขณะที่ตามสารเจ้าต่างเองก็เต็มไปด้วยชาวไทยเชื้อสายจีน
นำของไหว้ไปเส้นไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่นภาแล้วก็เจ้าพ่อเทพามรักเจ้าแม่ทัพทิม
ซึ่งเป็นสารเจ้าหลักของชาวปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะครับ
ส่วนนี่ฮะพาไปที่เมืองช้างกันหน่อยคุณผู้ชม
สุรินครับตรุษจีนเมืองช้างเขาก็มีเหมือนกันนะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนพาครอบครัวนำอาหารคาวหวาน
ผลไม้มงคลไปกราบไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่สารเจ้าพ่อหลักเมือง
เป็นเจ้าเมืองในยุคของก่อตั้งเมืองเลยนะเพื่อความ
เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวนะครับแล้วก็ค้าขายร่ำรวยธุรกิจเจริญก้าวหน้า
แล้วก็ภายในรวมทั้งรอบสารเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยก็มีการประดับประดานะฮะไปด้วยโคมไฟ
แล้วก็มีการนำส้มมงคลมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ไปร่วมงานกันด้วย
พาไปดูบรรยากาศตรุษจีนที่โคราชกันบ้าง
นะคะบรรยากาศวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีนที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โดยเฉพาะนี่เลยที่บริเวณอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีหรือว่ายาลานย่าโม
วันนี้ก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะก็พาลูกหลานสวมชุดแดงนำอาหารข้าวหวาน
หมูเห็ดเป็ดไก่ขนมเทียนขนมเข่งผลไม้มงคล
มากราบไหว้ขอพรกับย่าโมอย่างคึกคักนะคะ
ขณะเดียวกันที่ศาลเจ้าพ่อไฟค่ะซึ่งเป็นศาลที่เก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยสามสิบปี
ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีนะคะ
ก็มีคนไทยเชื้อสายจีนนำเครื่องเส้นไหว้ต่างๆมาไหว้
เพื่อเป็นการอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวจีน
ขณะเดียวกันค่ะมีคำเตือนแล้วก็แนะนำจากแพทย์ทวีชัยนะคะ
ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้า นครราชสีมา
ท่านบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้
ขอให้ประชาชนมีการนำเห็ดเป็ดไก่ของสดไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้า
ที่จัดเลี้ยงให้ยึดตามหลักสามข้อด้วยกัน
คือเลือกหลีกล้าง
เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อไข้หวัดนกนะคะ
ในการที่จะเลือกแบบปรุงแบบสุกด้วยนะ
ท่านบอกว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของอาหารที่แบบดิบนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะมีการหลีกเลี่ยงในเรื่องของการสูดดมกลิ่นควันพิษจากการจุดประทัด
หรือว่าการเผากระดาษเงินทอง
ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะ
เรามาดูที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเราหน่อยดีกว่าครับ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโพสต์เฟซบุ๊คอวยพรวันตรุษจีนระบุว่า
ผมขอโวยพรให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน
ซิงเจิ้มรูอี้ซิงเนียฟาชาย。
ขอให้เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขสุขภาพดีโชคดีมีชัย
เป็นสิริมงคลรับปีกระต่ายร่ำรวยตลอดปี
มั่นคงยั่งยืนตลอดไป
เอาท่านให้พรมาเราก็รับพรจะได้เฮงกันตลอดปีนะครับ